อันนี้ก็เพื่อนบ้านเหมือนกันเพื่อนบ้านเดือดร้อนค่ะ
ที่นครราชศรีมาสร้างโรงจอดรถมาสักกลางถนนเลย
แล้วสร้างแบบมันเหมือนถาวรเลยสามปีแล้วด้วยน้องคิง

ไม่รู้จะลื้อให้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อะไรเอ่ยอยู่กลางถนน นี่ครับ
งงตั้งนานว่ามันมาโผล่ กลางถนนได้ไงวะ
มันอยู่กลางถนนจริงๆอะ เราก็สอบถามชาวบ้านมา
สรุปมันคือโรงรถครับ โรงรถของบ้านอีกหลังเนี่ย
ยังไม่ยอมมาออกด้วยนะ เออทำงี้ก็ได้ด้วยเหรอวะ
อะไรเอ่ยอยู่กลางถนน ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอดูเผินนะพี่
นึกว่าอะไรรู้ป่ะนึกว่าแบบมีไซส์คนงานก่อสร้าง
แล้วก็จะลื้อไป ตั้งไว้แบบนี้เลย แต่นี่ไม่ลื้อ สามปีแล้ว
เดือดร้อนนะแล้วเขาจะใช้ถนนดูดิครึ่งถนนเลยนะคะ เออทำยังไงอะ
ตายแล้วโรงจอดรถกลางถนนนี้อยู่ในหมู่บ้านในพื้น
ที่หมู่ห้าตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นหลังคาโครงเหล็กล้อมด้วยสังกษีประตูล็อกกุญแจ
ข้างในมีกระบะจอดอยู่คันนึงค่ะ
เราคุยกับชาวบ้านนะคะนายประสิทธิ์อายุห้าสิบ
เขาบอกว่าชาวบ้านในหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อนทุกหลังคาเรือน
โรงจอดรถนี่มันโอ้โหกลางถนนรถสัญจร ไปมา มันลำบากสองเดือนที่แล้วนี่
มาถึงตรงนี้กลายเป็นเหลือเลนเดียวเฉยเลยอะค่ะ
แล้วเวลา ฝน ฟ้าคะนอง ลม แรงก็ กลัวว่าจะ พัดเอาโรง รถปลิวมาโดนรถของ ชาวบ้าน ตลาด ข้าง ถนนหนทาง ต้นไม้ล้ม ระเนระนาดแต่เขามา สร้างคืนไว้บนนี้ผมก็ไปแจ้งเขา แล้วแต่
แล้วมันสามปีแล้วนะ สามปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คือคุณประสิทธิ์บอกว่าแจ้งเจ้าของไปหลายครั้งแล้วว่ารื้อถอนเถอะแบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเจ้าของโกรธเลยบอกว่าก็สร้างมานานแล้ว
หลายบาทจะลื้อได้ยังไงไม่ยอมลื้อค่ะ
แล้วคือ บ้านหลังนี้ไม่มี คนอยู่จน เจ้าของ ย้ายไปอยู่หลังถัดไป ผมไปแจ้ง รู้สึกว่าแจ้งครั้ง เดียว วันที่
ห่างจากโรงจอดรถประมาณเก้าร้อยเมตร
แจ้งไปที่เทศบาลตำบลหัวทะเล
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ไปร้องเรียนผ่านทางแอปพลิเคชันของเทศบาล
ก็ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมปี หกสี่ จนถึงตอนนี้
แจ้งไปตั้งแต่ยี่สิบสองมีนาคมหกสี่
เรื่องยังเงียบอยู่เลย ไม่มีความคืบหน้าเลย ครับ
ก็เลยอยากจะฝากเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะว่า
ช่วยบังคับใช้กฎหมายอย่างแบบถูกต้องตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอน
เพื่อไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนได้ไหม
ร้องเรียนไปแล้วอะไรก็แล้ว
จนสุดท้ายชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เขาทนไม่ไหวขายบ้านทิ้งก็มีนะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องไงที่เราต้องขายบ้านทิ้งแล้วหนีไปอยู่ที่อื่น
เพราะโรงจอดรถอันนี้ค่ะ เขาว่าเขามาสร้างหลายหมื่นหลายหลายหมื่นบาทเขาบอกว่าอย่างนั้นเอาสาธารณะมาสร้างอย่างนี้ไงผมก็พูดอย่างนี้ก็ให้หน่วยราช

ผู้ใหญ่เกรียงไกรผู้ใหญ่บ้านพลัยหมู่ห้า
ก็บอกว่าหลังจากนี้จะไปพูดคุยทำความเข้าใจ
กับคนที่ไปสร้างที่จอดรถกลางถนนนะคะ
ถ้ายังตกลงกันไม่ได้ถ้ายังไม่ยอมเข้าใจสักที
เดี๋ยวจะแจ้งเรื่องไปเทศบาลอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มารื้อถอนค่ะ
และถ้าเจ้าของโรงรถโรงจอดรถตรงนี้ไม่ยอมรื้ออีก
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
เขาบอกว่าขอไปทีละขั้นตอนขอเจรจาพูดคุยก่อน

เกือบสามปีแล้วที่ชาวบ้านเขารอกันมานานนะครับ